เรื่องราวของฟุตบอลไทยแน่นอนแหละ
ผลงานดีได้ก็ต้องพึ่งชายคนนี้
ซึ่งเขานั้นก็ไปให้แรงบันดาลใจกับเด็กเนี่ยนะครับ
มีการสอนฟุตบอลเดินทางไปสอนตามสถานสงเคราะห์
ซึ่งเมื่อวานมีคิวไปที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้าง

เพื่อร่วมกิจกรรมในโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กและก็เยาวชนครับ
ดูการโชว์ของพี่ซิโก้นะครับเป็นขวัญใจเด็กเลยครับ
โดยพลตรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็มอบโล่กับซิโก้นะครับในฐานะบุคคลตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนของชาติ
รวมถึงเด็กในสถานสงเคราะห์นะครับทั่วประเทศให้หันมาเล่นกีฬา
จากนี้ครับพี่ซิโก้ยังได้ร่วมกิจกรรมซิโก้สอนน้องสาธิตการเล่นฟุตบอลขั้นพื้นฐาน
แจกลายเซ็นต์แล้วก็ร่วมถ่ายภาพอีกด้วยครับ
ไปดูความขึ้นไหวของศึกไทยลีกกันหน่อยนะครับ
เพราะว่า ล่าสุด นั้น โค้ชสมชายซับเพิ่มได้ประกาศ ลาออกจาก ตำแหน่งผู้จัดการทีม โอสถสภาแล้วครับพวกเราได้ เหตุการณ์ พี่วิ่งส่วน ตัวติดตามไป แล้วนะครับในปีนี้ จะมี การเปลี่ยนแปลงยังไง บ้าง สมาคม อย่าง
หลังจากที่ผลงานของทีมนั้นตกต่ำอย่างหนักเก็บได้เพียงแค่ ห้า คะแนนจาก แปด นัดแรก
อันดับที่ สิบหก ในศึกโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบหก เพราะว่าในเกมล่าสุดนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่
บุกไปแพ้สุโขทัยแบบยับเยินนะครับสองประตูต่อห้าในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
ซึ่งล่าสุดบอร์ดบริหารก็แต่งตั้งโค้ชเบ๊ไพโรธบวรวัฒนดิลก
ลูกหม้อของสโมสรที่เคยพาทีมจบอันดับ ห้า เมื่อปี สองพันสิบสอง เข้ามาช่วยกอบกู้สถานการณ์ โดยจะเริ่มงานนัดแรกนะครับ
ครับถ้าเป็นภาษาเปรียบเปลยก็คือเหล้าเก่าในขวดใหม่
คือเคยทำงานโอสดแล้วเป็นพนักงานโอสดด้วยนะครับ
อีกหนึ่งทีมชัยนาธนะครับก็มีการเปิดตัวโคจิซุกิยาม่ากุญซือชาวญี่ปุ่นวัย สี่สิบห้า ปี
ทำให้โคอิชินะครับเป็นโค้ชต่างชาติคนแรกของสโมสรชัยนาธ
โดยจะเริ่มงานแรกในศึกไทยลีกที่จะเจอกับพัทยายูเต็ดวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ครับ
ฟุตบอลลีกเนี่ยสนุกอยู่แล้วนะครับดูกันได้แล้วก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่เข้าถึงคนดูแล้วโด่งดังแล้ว